แล้วก็ให้ได้ดูภาพและกรณีที่ผู้ชาย
สาวประเภทสองวัยสิบเจ็ดปี

ภาพนี้เดี๋ยวให้ดูคลิปกันอีกทีนึง

โอ้โหนี่ฮะอยู่ก็โดนเตะยอดหน้าเข้าไปอย่างนี้เลยนะ
ลากลงมานั่งกับพื้นแล้วก็เตะเขาให้เนี่ย
แล้วดูสิในมือเอาจริงถืออะไรถือเบียร์อยู่

ผู้ชายคนนี้ที่แต่งตัวครึ่งท่อนเนี่ย
กงเกงน้ำตาลแล้วก็อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ
แล้วมันมีประเด็นไงไม่รู้ว่าไอ้ที่เตะ
เป็นเพราะว่าไม่ชอบสาวประเภทสองหรืออย่างไร
ทีนี้คนที่โดนเตะเนี่ยนะน้องมอสวัยสิบเจ็ดปีนายพายุวัฒน์เนี่ยนะ
ก็ไปกับแม่เอาหลักฐานคือภาพจากกล้องวงจรปิดอันนี้
รวมถึงใบรับรองแพทย์เนี่ยไปแจ้งความที่สภแสนศุกร์บอกกับบอกกับตำรวจว่าเนี่ย
โดนตำรวจทำร้ายร่างกายโดนเตะเข้าที่ใบหน้าด้านขวา
จนได้รับบาดเจ็บ แล้วน้องมอสก็เล่าให้ฟัง ครับ
ว่าจริงน้องมอสสนิทกับเจ๊จ๋าเจ๊จ๋าเป็นใคร
เจ๊จ๋าเนี่ยเป็นเจ้าของร้านสะดวกซื้อที่ตลาดหนองมนต์
แล้วตอนที่เกิดเหตุตัวน้องมอสรอเจ๊จ๋าอยู่ในรถนะ
จ๋าก็กำลังคุยอยู่กับผู้ชายคนนี้ที่ก่อเหตุ
ซึ่งเขาก็นั่งดื่มอยู่หน้าร้าน
แต่จู่ผู้ชายคนนี้ก็ตะคอก
ให้น้องมอสลงจากรถแล้วก็เตะที่หน้า
คือน้องมอสก็งงนะอยู่มาเรียกให้ลงจากรถ
พอลงจากรถไปน้องมอสจะไปนั่งบนเก้าอี้โซฟาเอ้า ไอ้ผู้ชายคนนี้เรียกให้มานั่งกับพื้น จากนั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงเตะเข้ายอดหน้าเลยคือน้องมอสบอกว่าค่ะ อืมใช่

หนูงงมากเลยว่าทำไมหนูถึงโดนเตะ ใช่ค่ะลองฟังน้องมอสหน่อยนะคะ ครับ
จะหึงห่วงอะไรกันหรือเปล่าเราไม่รู้นะเพราะว่าคุณคือคนของคุณอะไรอย่างเงี้ยเรา
ไม่รู้เราไม่เกี่ยวข้องอะไรกันคือเรารู้จักกันแค่พี่น้อง ไปไหนมาด้วยกันกินเที่ยวด้วยกันก็คือเรารู้จักกันฐานะพี่น้องคือกินเที่ยวด้วยกัน แล้วเขาก็พูดเขาพูดมาคำหนึ่งตอนนั้นเขาบอกหนูเป็นกระเทยปลอมพอเราจะนั่งเก้าอี้เราจะนั่งเก้าอี้เขา
บอกว่ามึงอย่านั่งเก้าอี้มึงลงมานั่งพื้นมึงลงมามึงลงมาเราก็ความไม่รู้เราก็จับโทรศัพท์ท่านี้เราก็นั่งแบบว่านั่งแบบว่า
ยองอะเขาก็เตะเลย ก็หงายท้องไปเลย ไม่พูด ตอนเตะพูดอะไรไหม

ว่าอะไรเอียกกับเอียกระเทยนะเขาไม่ชอบกระเทย
แต่พอเขาเตะหนูเสร็จเขาพูดข่มขู่ว่า

กูติดคุกก็ยังเป็นตำรวจต่อได้เลย
เขาพูดเหมือนว่าเราทำอะไรเขาไม่ได้อะ

บอกว่าหนูเนี่ยโหไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ
ถามว่าหนูเคยรู้จักตำรวจนายนี้ไหม

เจ๊จ๋าก็ไม่รู้ว่าคบอะไรยังไงกับนายตำรวจคนนี้
หนูก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการคบหาอะไรของเขา
หนูแค่รู้ว่าเขารู้จักเจ๊จ๋า

แต่อยู่เมื่อวานก่อนอยู่เรียกหนูลงไป

จริงเจ๊จ๋าก็ถูกชะตากับน้องมอสแหละ

แล้วก็ชวนน้องมอสให้มาทำงานที่ร้าน

จ๋าก็ตั้งใจก็พาน้องมอสมาดูร้าน
แต่ทีนี้พอตำรวจมาทำร้ายร่างกายน้อง

สาเหตุจะมาจากการที่ตำรวจชอบพอเจ๊จ๋า

ก็อาจจะเข้าใจว่าน้องมอสเป็นผู้ชาย
ไม่ก็ตำรวจว่าน้องมอสอยู่ไง

แต่ว่ามันมีประเด็นกระเทยปลอมอะไรด้วยเนี่ยค่ะ
ทีนี้ก็เลยไม่รู้ว่าตำรวจไม่พอใจ

อันนี้เจ๊จ๋าบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน

ว่าเจ๊จ๋าไม่ได้ชอบตำรวจคนนี้เชิงชู้สาว
คือเมื่อวานเจ๊จ๋าให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเรา
จ๋าบอกโอ้โหคุณนักข่าวดูสิ
ถ้าผู้ชายคนนี้เป็นตำรวจนะ
เป็นเจ๊เนี่ยเจ๊ก็ไม่ยอม
ทีนี้ประเด็นนี้มันต้องเกิดการตรวจสอบ
ว่าผู้ชายคนนี้ที่ใส่ชุดครึ่งท่อนเนี่ย

บอกว่าผู้ชายคนนี้แต่งตัวครึ่งท่อน
เป็นตำรวจสพแสนศุกร์จริง

ประจำอยู่ที่ห้องวิทยุสื่อสารเล่า
วันเกิดเหตุน่ะเขาเป็นเวรพักอยู่
ไม่ได้อยู่ระหว่างการทำหน้าที่

เดี๋ยวจะต้องตั้งกรรมการสอบข้อได้จริงเรื่องนี้

ใช่ครับและตอนนี้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบแล้วนะ
เพราะว่าผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีเนี่ย
โอ้โหต้องแถลงเองเลยเพราะกรณีนี้เนี่ยข่าวมันไปถึงนู่นครับสตช.ใช่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกให้ตรวจสอบนะฮะ
ว่ามีตำรวจนายไหนที่ทำร้ายประชาชน
ตำรวจนายไหนไม่พิทักษ์ปกป้องแต่ไปรังแก่ประชาชนบ้าง
แล้วก็มาเจอกรณีนี้ที่เขาแชร์คลิปกันว่อน
สำนักงานตำรวจแห่งชาติสั่งตรงมาเลยบอกให้ทางผู้การจังหวัดเนี่ยตรวจสอบหน่อย

ล่าสุดนะฮะทางผู้การจังหวัดนะครับได้มีการออกมาเปิดเผยแล้วนะครับ
ดาบตำรวจนายนี้นะฮะตอนนี้ถูกสั่งเข้าไปนั่งในศูนย์ปฏิบัติการของตำรวจจังหวัดแล้ว
นะครับคือไม่ให้อยู่ที่สพแล้วนะครับเพราะกลัวว่าจะไม่มีปัญหา
แล้วก็เป็นช่วงอยู่ระหว่างการที่ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบความผิด
ความผิดมันมีชัดเจนเพราะคลิปจากกล้องวงจรปิดชัดเจน

แล้วก็แน่นอนฮะการย้ายเข้าไปที่ศูนย์ปฏิบัติการเนี่ย
ก็จะเป็นการควบคุมด้วยไม่ให้ไปก่อเหตุอะไรกับชาวบ้านอีก
หรือไปก่อเหตุอะไรกับน้องมอสอีกเพราะกลัวเรื่องของการจะไปแบบ
ข่มขู่ใช้อิทธิพลอะไรของตำรวจใช่ไหม

ทางด้านของผู้การจังหวัดบอกว่ากรณีของน้องมอสเนี่ย
ตอนนี้ก็ได้สั่งให้ตำรวจนายอื่นไปคุ้มครองแล้วเช่นเดียวกัน
คุ้มครองทั้งน้องมอสเจ๊จ่า
แล้วก็ต้องดูนะฮะย้อนเหตุการณ์ไป
กรณีที่ตำรวจนายนี้ดาบตำรวจนายนี้
ได้มีการพูดถึงว่าไปยิงคนตายมายังได้เป็นตำรวจต่อเลยเนี่ย
ก็ต้องมีการสอบสวนกันต่อนะครับมันมีทั้งความผิดทางวินัย
แล้วก็ทางอาญาทำร้ายร่างกายด้วยสำหรับเคสนี้นะครับ